ก็ได้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งนี้เนี่ยไปที่บางรกรรม
จังหวัดพิศนุโลกก็นำถุงยางชีพไปมอบให้กับประชาชนค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมมาโดยตลอดนะคะ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้คารวาลทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมปี สองพันห้า
ก็เดินทางไปถึงเทศบาลตำบลท่านางงามอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลก
พอช่วงเที่ยงค่ะก็เป็นจุดที่มอบถุงยางชีพจุดแรก
นำกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าต่างก็ช่วยกันนะคะ
อย่างที่เห็นค่ะนำถุงยางชีพนำน้ำดื่มลงมาจากรถ
เพื่อนำมาจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ
โดยมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในตำบลท่านางงาม
จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนก็มารอรับถุงยางชีพเหล่านี้
หลังจากนั้นคารวานของเราก็เดินทางไปมอบถุงยางชีพจุดที่สองนะคะ
ที่ตำบลมารกรรมเมืองใหม่อีกจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ชุด
นายธนาธุมมานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
สายงานเทคโนโลยีสารสนเทศและวิศวกรรมออกอากาศไทยรัฐทีวี
บอกว่าการที่ไทยรัฐกรุ๊ปนำถุงยังชีพไปมอบให้
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่แห่งนี้
เนื่องจากว่าอำเภอบางรกรรมเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
หวังว่าถุงยางชีพน้ำดื่มที่เราได้มอบให้
จะช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วก็เป็นการมอบกำลังใจด้วยนะคะให้กับคนไทยด้วยกันค่ะ
เป็นที่แรกที่รับน้ำแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ
ปีนี้ก็ค่อนข้างหนักกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ
ไทยรัฐเองก็มีจิตวิญญาณที่อยากจะมาช่วย
เพราะไทยรัฐกรุ๊ปเองก็มี นโยบาย
ในเรื่องการช่วยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
อนาคตยังมีอีกเราก็ยังทำอย่างนี้เรื่อย
ตอนนี้ที่มีแผนอยู่ก็คือน่าจะเป็นพิศนุโลกนะครับ
พิจิตรที่น้ำก้อนนี้จะต้องไปพิจิตรกับพิษณุโลกต่อต่อแน่นอน
นะครับทางนู้นก็คงน่าจะลำบาก
คุณผู้ชมคะเรามาดูความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
นางหวยก่ำศรีชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอบางรกรรม
บอกแบบนี้นะคะว่ารู้สึกดีใจมากที่ไทยรัฐกรุ๊ปเข้าไปมอบถุงยังชีพ
แล้วก็มองเห็นความเดือดร้อนอยากให้ไทยรัฐอยู่ช่วยเหลือคนเดือดร้อนแบบนี้ไปตลอดค่ะ
คุณผู้ชมคะ
ต่อไปทางหน้าถ้าท่วมอีกท่านก็คงกลับมาช่วยเราอีก คุณผู้ชมคะไทยรัฐกรุ๊ปยังคงเดินหน้า
คลายความทุกข์ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆอีกด้วยนะคะ
ซึ่งเราก็จะลงพื้นที่ไปอย่างต่อเนื่องค่ะ